คราวนี้ไปที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เจ้าอาวาสรูปหนึ่งนะคะได้จัดทอดผ้าป่าอุทิศส่วนกุศล
เนื่องในโอกาสที่บวชครบ สิบเก้า พันศา
แล้วก็ยังมีเลี้ยงโต๊ะจีนช้างด้วยไปดูกันค่ะ
ก็เป็นขบวนช้างแสนรู้ที่เข้ามาร่วมแห่ผ้าป่าสามัคคีกับชาวบ้าน
เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบเก้า พันศาพระครูสุวรรณคีรีรัตน์
เจ้าอาวาสวัดสุวรรณคีรีหรือวัดนางเอื่อยอำเภอพิปูน

งานนี้นอกจากจะทอดผ้าป่าสามัคคี
เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้วิญญาณผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ย
เจ้าภาพก็ยังตั้งใจเลี้ยงบุฟเฟ่ช้างครั้งแรกด้วย

มีโต๊ะจีนยิ่งใหญ่นี่นะมีชาวบ้านมาร่วมงานกันมากเลย
พระครูสุวรรณคิริรัตน์บอกว่าได้ปรึกษาเจ้าของช้าง
เพื่อขอให้ช้างที่ทำงานในพื้นที่อำเภอพิปูน
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงพักบ้างเหอะ
จากการทำงานรับลูกนักท่องเที่ยวบ้างมากินเลี้ยงกันเถอะ
ประชาชนทราบข่าวก็นำผลไม้กล้วยอ่อยน้ำตาลไปเลี้ยงช้าง
กว่ายี่สิบเชือกกินอิ่มน้ำสำราญนะคะ
ความสำเร็จในการเลี้ยงโต๊ะจีนครั้งนี้
ก็อาจจะให้เจ้าอาวาสวัดสุวรรณคิรีจัดงานเลี้ยงช้างในปีต่อไปอีกค่ะ

หลังจากที่เขาทำงานมาตลอดปีนะ จัดให้เขาบ้างสักครั้งหนึ่งก็เป็นบุญกุศลครั้งใหญ่ แล้ว

จะแย่งช้างกินก็ได้อะคุณ
ช้างก็ทานเหมือนเรานี่แหละทานผลไม้ทานกล้วยทานอ้อยเหมือนกัน
ฉันก็เห็นบางวันคุณก็ขโมยกล้วยขโมยอ้อยทานอยู่บ่อย
กล้วยนี่ไม่ถนัด เออถนัดอ้อย
ใช่มันหวานดี แล้วก็ต้องคายทิ้งด้วยนะ